คุณผู้ชมครับมาดูเรื่องราวของ
คุณหนุ่มกะลากับคุณจูน

ให้ทนายออกมายืนยันแล้วว่า
เธอจะฟ้องผู้หญิงคนใหม่ของคุณหนุ่มกะลา
ฝ่ายชายสิบล้านบาทครับคุณผู้ชม
จูนเพ็ญชุลีหนูแก้ว

ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งมา
หมดเวลาอ่อนแอต่อไปนี้

ให้ ก็ให้ไปว่ากันตามกฎหมาย

มอบหมายให้ทนายชายพัฒน์ฟ้องบุคคลที่๓

เรื่องนี้ทนายชายพัฒน์ยืนยันกับทีมข่าวบอกว่า
การฟ้องร้องเรียกค่าทดแทนสิบล้านบาท
จากบุคคลที่สามเป็นเรื่องจริง
เพราะว่าคุณจูนต้องการออกมาปกป้อง

ทนายชายพัฒน์ยังระบุอีกว่า

ตอนนั้นระแคะระคายนะครับ

ล่าสุดนะครับที่เห็นข่าวก็มั่นใจว่าเป็นคนเดียวกัน
ประกอบกับแฟนคลับของคุณหนุ่ม

ผู้หญิงคนดังกล่าวไปคอนเสิร์ตทุกครั้งที่จูนไม่ได้ไป
ส่วนหนุ่มกะลาก็บอกว่าแยกกันอยู่สองปี

แต่ยังติดต่อพูดคุยกันในฐานะพ่อแม่ลูกครับ

เรื่องการขอโทษผมได้ขอโทษคุณจูนภรรยาผม

และด้วยความประมาทมากตอนไลฟ์

แต่ถึงอย่างไรผมขอใช้พื้นที่ตรงนี้

ผมขอโทษจูนจากใจขอโทษจริงครับ
ส่วนคำว่าหย่าที่พูดเมื่อคืน
ไม่ได้หมายความว่าผมเลือกคนอื่น
หรือจะไปเริ่มต้นใหม่กับคนที่เป็นข่าว

ได้คุยกันในเงื่อนไขต่างแล้ว

ผมพร้อมดูแลจูนและลูกทุกอย่าง
ส่วนผู้หญิงที่ถูกโยงว่าเป็นสาวคนสนิท

ระบุว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น

และรอฝั่งภรรยาของคุณหนุ่มกะลา

เดี๋ยวค่อยชี้แจงหลังจากนี้
ส่วนเรื่องที่จูนจะมาฟ้องยังไม่ขอพูด

ขณะที่ชาวเน็ตก็ไปต่อ

ผู้หญิงคนใหม่ของหนุ่มกะลาจนพบว่า ค่ะ

ที่วิ่งเข้าไปหาอาเล็กธีรเดช

แต่พระเอกหนุ่มนั้นปฏิเสธ
เพราะมือคุณอเล็กกำลังเปียก

คือกำลังจะขึ้นเวทีปรากฏในห้องน้ำ
ทิชชู่หมดแล้วชุดที่ใส่เป็นชุดของแบรนด์

เอามือเช็ดเสื้อผ้าตัวเองได้ไง

คือเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้เอาคลิปนี้มาโพสต์

ทัวร์ลงเลยว่าหญิง

คุณอเล็กบอกว่าโหเรื่องนี้มันมันทำให้ชีวิตผมแบบเออ
ผมเจอเรื่องแบบนี้ผมก็ไม่โอเคเหมือนกันนะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นปกติเขาเป็นคนเฟรนลี่มากไง

เสียงของผู้หญิงที่ขอจับมือในคลิป
ว่ากันว่าเป็นผู้หญิงของคุณหนุ่มกะลา
ทางนี่ตรงนี้ใกล้กว่า โอเคครับ
จับมือหน่อยค่ะ มือเปียก อืมนะฮะ
จังหวะนั้นน่ะคือไม่มีใครอยู่ใกล้ตัว
นอกจากแบบพี่กาดแล้วกาดเขาก็ไม่ได้มีทิชชู่อะไรแบบนี้ด้วย

ไปขุดกันมา อ๋ออ้าวอ้าวอ้าว